วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง

คณะกรรมการจัดงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
เป็นกรณีพิเศษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด

จากคณะแพทยศาสตร์ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
จากนั้นในช่วงเวลา สิบสาม นาฬิกา
เคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
โดยใช้เส้นทางถนนกรปพฤกษ์
เลี้ยวซ้ายผ่านวัดป่าอดุลยาราม
เข้าถนนกรปพฤกษ์อีกครั้ง
แล้วเลี้ยวขวาเข้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
ตามกำหนดการพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพัน
เปิดให้ประชาชนร่วมเป็นเจ้าภาพ
สวดพระอภิษฐรรมวันละสี่รอบ
รวมทั้งเปิดให้ประชาชนได้วางดอกไม้จันทร์
ทั้งที่ฐานเมนลอยชั่วคราวของวัดหนองแวงพระอารามหลวง
และที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแห่งนี้
เพื่อความเป็นระเบียบและรวดเร็ว

ที่พื้นที่อาจไม่ได้กว้างขวางมากพอ
กำหนดให้เดินเข้าศูนย์ประชุมด้านหน้าตรงกลาง
โดยสามารถเดินไปตามแนวเต็นท์ชั่วคราวที่ติดตั้งไว้

ให้เดินตามทางริมฝั่งซ้ายและขวา
เพื่อวางดอกไม้จันทร์ด้านหน้าเวทีแล้ววนออก

ระหว่างที่มีพิธีสวดพระอภิษฐรรม
จะให้วางดอกไม้จันทร์บริเวณด้านหลังที่นั่งของคณะเจ้าภาพ
เสร็จแล้วให้วนออกทางเดียวกัน

ให้เดินเรียบริมฝั่งซ้ายขวา
ตามแนวที่จัดตั้งเต็นต์ชั่วคราวไว้